มาดูเรื่องเกี่ยวกับคดีเจ้าสัวเปรมชัยนะคะตอนนี้
ผลของการตรวจหลักฐานที่พบในจุดที่เจ้าสัวเปรมชัย
พร้อมพวกไปตั้งแคมป์ออกมาแล้ว
มีหลายอย่างที่เป็นไปตามสิ่งที่เราคิด
และหลายอย่างไม่เป็นไปตามสิ่งที่เราคิด
พาดหัวหน้าหนึ่งฮะยังเป็นพาดหัวใหญ่อยู่
ชิ้นเนื้อหม้อซุปมัดผิดเปรมชัย

คดีไม่มีมวยล้มแน่นอน
บอกหลักฐานทุกอย่างชัดเจนในทุกเรื่อง
ทั้งเรื่องของเสือดำเรื่องของงาช้าง

และไม่มีมวยล้มต้มคนดูอย่างที่หลายคนเนี่ยโอ้โห
ตำหนิติเตียนทางรองพบตรท่านนี้
ใช่ค่ะที่บอกว่าอาจจะมีมวยล้มต้มคนดู

เพราะว่ามองว่า๑เดือนผ่านไปแล้ว

ทำไมเราถึงยังไม่เห็นความคืบหน้า

จนนำมาสู่การติดแฮชแท็ก
เราไม่เอาศรีวรา
เพราะบอกว่าทำงานล่าช้าจัง
และหลังจากนี้นะคะก็มีการเผยแพร่

มีคนแชร์ข้อความนี้ออกไปแล้ว

ผู้สื่อข่าวของเราไปเจอพลตำรวจเอกศีวรา

ถึงกระแสที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลมีเดีย
ท่านก็บอกว่ารับทราบแล้ว

ไม่ได้ท้อเพราะทำงานกินเงินเดือนภาษีประชาชน

ส่วนในโลกโซเชียลมีเดียจะมีความคิดเห็นแบบไหน
ถ้ารับมาปฏิบัติได้เข้ากับกฎหมาย

เพราะสำนวนการสอบสวนไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของตำรวจ
แต่เป็นอำนาจของอายการที่จะสั่งฟ้อง
และพิจารณาความผิดโดยไม่สามารถทำตามใจนึกได้
ตำรวจมีหน้าที่รวบรวมพยาหลักฐานและเขียนสำนวน

จากพูดถึงเรื่องของในโลกโซเชียลมีเดียแล้ว
มีการพูดถึงการเปิดเผยข้อมูล
ผลการตรวจ ดี เอ็น เอ ผลการตรวจหลักฐานต่างๆ
ที่ไปพบในจุดตั้งแคมป์ของนายเปรมชัยและพวกในป่า
เป็นผลตรวจนิติวิทยาศาสตร์ของกรมอุทยานนะฮะ

ชิ้นเนื้อเอาข้อแรกละกันชิ้นเนื้อที่พบในหม้อซุป
ก่อนหน้านี้มองว่าเป็นซุปเสือดำสรุปออกมาแล้วนะคะสิ่งที่พบในหม้อซุป
ประกอบด้วยกระดูกท่อนขาสองชิ้นลำไส้เส้นขน
เป็นของเสือดำจริงแต่เป็นเสือดำเพศเมีย

และอวัยวะดังกล่าวเป็นของเสือดำตัวเดียวกัน

แสดงว่าไม่มีตัวเดียวอันเดียวของเสือดำที่ก่อนหน้านี้บอกว่าเป็นเพศผู้
สรุปแล้วเจ้าเสือดำเป็นเพศเมีย
ข้อที่สองชิ้นเนื้อที่อ้างว่าเป็นเก้ง
จากผลการตรวจพบว่าเป็นเนื้อหมูป่า หมูป่า
ชิ้นเนื้อที่อ้างว่าเป็นไก่ฟ้าหลังเทา
ผลการตรวจออกมาเป็นไก่ฟ้าหลังขาว
ข้อที่สามแล้วนะฮะอุจจาระที่พบ
อุจจาระที่พบก็คืออุจจาระที่ไปพบที่หน้ารถน่ะ

เป็นอุจจาระของมนุษย์จริง

ก็คือจะต้องคือต้องการจะได้ผลว่า
ทานเสือดำเนื้อเสือดำเข้าไปจริงหรือเปล่า
คือต้องให้รู้ว่าเป็นอุจจาระของใคร
ก็เท่ากับว่าทานเสือดำไปแล้ว
แล้วค่อยไปถ่ายนะฮะขับถ่ายนะฮะ
ส่วนวัตถุพยานอื่นมีผลออกมาเหมือนกัน

ซึ่งก็เป็นตัวเดียวที่พบในหม้อซุปนั่นแหละ
ก็ยืนยันว่าจะใช้ดำเนินคดี

ผลที่ออกมาทั้งหมดจะใช้ดำเนินคดี
กับนายเปรมชัยและพวกได้แน่นอน

เป็นผลห้าข้อที่พอออกมาแล้ว

ยืนยันคดีมีหลักฐาน
ทั้งผลเมื่อสักครู่นี้ทั้งห้าข้อ
และนอกจากนี้ยังมีผลตรวจอาวุธปืน
งาช้างและซากสัตว์ป่าชัดเจน
สามารถเอาผิดนายเปรมชัยได้อย่างแน่นอน
และมีการยืนยันจากเจ้าหน้าที่กรมอุทยาน
ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ป่าชนิดใด

ถือว่าได้รับการคุ้มครองทั้งหมด

แต่เป็นเพียงแค่เนื้อหมูป่าก็ตาม
ก็ต้องได้รับการคุ้มครองทั้งหมด
และพลตำรวจเอกศีวราบอกแบบนี้
บอกว่าตนก็กินภาษีจากประชาชนเป็นเงินเดือน
ออนไลน์ไม่มีในกฎหมาย
หากความผิดใดเข้าข้อกฎหมายจะตรวจสอบให้
หากไม่เข้าข้อกฎหมายจะมาบังคับให้ทำ

แต่ทั้งหมดทั้งมวลยืนยันไม่มีมวยล้มต้มคนดูอย่างแน่นอน
ครับนี่พลตำรวจเอกศีวรายืนยันหลายรอบนะเมื่อวานเนี่ย

ตอนนี้เจ้าหน้าที่กรมอุทยานเข้าแจ้งความดำเนินคดี
กับนางคณิตาวิทยานันต์
นางคณิตานี่เป็นภรรยาของนายเปรมชัย

ปรากฏว่าเป็นงาช้างที่มาจากต่างประเทศ
ก็คืองาช้างจากแอฟริกา
เจ้าหน้าที่กรมอุทยานจะแจ้งความในข้อหาครอบครองสัตว์ป่าสงวน
สัตว์ป่าคุ้มครองซากของสัตว์ป่าสงวน
และซากของสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ย้ำว่าเป็นการแจ้งความต่อพันรยาของนายเปรมชัยนะคะ
และช่วงวันนี้บ่ายโมงทางตำรวจกองบังคับการ
ป้องกันปราบรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ
จะเดินทางไปสอบปากคำนายวิเชียน
หัวหน้าวิเชียนในฐานะพยาน
เกี่ยวกับคดีติดสินบนเจ้าพนักงาน
ส่วนวันพรุ่งนี้นะคะแปดมีนาคมบ่าย๒
จะเข้าพื้นที่ไปจำลองสถานการณ์
ในสถานที่จริงที่มีการต่อรองให้ติดสินบนค่ะ
พอเรื่องนี้นะคนมองว่าทำงานล่าช้าหรือเปล่า
ผู้สื่อข่าวก็ไปถามท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีด้วยนะ

ก็ตอบว่าเจ้าหน้าที่เขาทำอะไรเสียหายหรือยัง
เรื่องคดีก็ต้องว่าไปตามกฎหมาย
บางทีเจ้าหน้าที่ไม่ชี้แจง
พอคนฟังก็บอกบอกไม่รู้เรื่อง

ก็บอกว่าไม่ใช่นี่มันไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่แบบนั้น

เอาใจไม่ถูกแล้วฮะตกลงใครเป็นผู้ตรวจสอบไม่รู้เหมือนกันนะ
จริงต้องเป็นหน้าที่เจ้าหน้าที่พวกเราอย่าไปตรวจสอบกันเอง
วันนี้ทำสำนวนเพื่อส่งฟ้อง
ต้องสอบข้าราชการที่เกี่ยวข้องเพื่อเตรียมหลักฐานให้ฟ้องให้ได้
ผู้ถูกกล่าวหาก็ต้องไปเตรียมหลักฐานกับทีมทนายเพื่อมาสู้คดี
ทุกคดีเป็นแบบนี้ขอให้ดูกันอย่าไปตัดสินคนอื่นด้วยความรู้สึกหรือเอากรณีอื่นมาเปรียบเทียบมันไม่ใช่ถ้าคิดแบบนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรกันแล้วล่ะเพราะว่าในคดีนี้ก็ถูกคนเอาไปเปรียบเทียบนะกับคดีที่มีชาวบ้านเนี่ย
เขาไปหั่นหมีหั่นหมีเป็นชิ้นแล้วก็เอามากินเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าคดีนั้นโอ้โหถูกจับกลุ่มตัวไม่ได้รับการประกันตัวเข้าคุก
ส่งสารแต่คราวนี้ทำไมคดีของคนรวยเขามองเป็นแบบนี้นะ
ทำไมได้รับการประกันตัว คดีคนรวยทำไมประกันตัว

สำหรับคดีนี้ฝากขังได้เจ็ดฝาก
ฝากได้ครั้งละสิบสองวันตอนนี้ผ่านไปฝากไปสามรอบ

ถือว่ายังไม่ล่าช้าสำหรับการดำเนินคดีนะคะ
รอถึงกำหนดฝากขังผลัดที่สี่ก่อนนะฮะ
คือวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้นะครับ ครับ